ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศการหาเสียงทางการเมืองกันสักหน่อยค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้มีดีเบตเกิดขึ้นหลายเวที
หลายคนเริ่มอยากเห็นพลเอกประยุจันทร์โอชามาร่วมดีเบตด้วย
อยากฟังวิสัยทัศน์อยากฟังนโยบาย
ถูกต้องนะคะแต่ว่าจะทำได้หรือไม่อย่างไร
วันนี้พักออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
บอกว่ายินดีนะถ้ากกตอนุญาตให้พลเอกประยุจันทร์โอชา
สามารถมาช่วยลูกพักหาเสียงได้
หากมาร่วมดีเบตได้อันนี้ยินดี
เชื่อว่าหากมีการอนุญาตก็จะทำให้คะแนนเสียงของพรรคเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย
ส่งแรงกดดันไปที่กรกตแทนตอนนี้
ถูกต้องรอผลจากกกตอยู่นะคะว่าตอนนี้จะออกมาบอกเรื่องนี้อย่างไร
ขณะที่บรรยากาศหาเสียงวันนี้ก็คึกคักเป็นอย่างมากค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบรรยากาศการหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐ

วันนี้ล่องเรือค่ะ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงไปที่ตลาดปากเกร็ดในจังหวัดนนทบุรี
ยืนยันนะมั่นใจว่ากระแสนิยมของพรรคเวลานี้เนี่ยจะทำให้สสในสภาเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
แล้วก็เชื่อว่าหากกกต.อนุญาตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคมาช่วยหาเสียงด้วยเนี่ยก็จะทำให้พรรคได้คะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารอคอยอยู่ครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะครับพรรคอื่นนะครับเขาได้เปรียบเรา
ผู้ที่เป็นรายนามนายกรัฐมนตรีก็ไปหาเสียงในทุกที่
ในขณะที่ของเรานะครับได้เฉพาะรูปเท่านั้นเอง
แต่รูปมาก็มีดีใจใช่ไหมครับเราเนี่ยคือ
พอมีรูปท่านนายกนะครับทุกคนก็รู้สึกมั่นใจขึ้นอีกเยอะเลย
ลุงตู่ไปต่อหลานลุงตู่แล้วก็พักพวกลุงตู่เนี่ย
ก็ดีใจกันทุกคนครับ ส่วนทางฝั่งของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ค่ะก็ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียง
เขตสวนหลวงประเวทนะคะก็ออกมาพูดถึงกรณีที่
กตออกมายืนยันเหมือนกันนะว่าพลเอกประยุทธ์สามารถร่วมเวทีดีเบตได้
นายอภิษฎบอกว่าส่วนตัวก็ไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะมาร่วมไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะถ้ามาร่วมไม่ได้ก็ไม่ควรจะเอาภาพพลเอกประยุทธ์
ติดป้ายช่วยผู้สมัครหาเสียงแล้วละมั้ง
ผมก็ไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะมาร่วมไม่ได้ นะครับ
ถ้าถ้ามาร่วมไม่ได้แล้วทำไมเอารูปติดป้ายได้ นะครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าก็อยู่ที่กกตจะทำความชัดเจนก็ดีครับ
ทุกฝ่ายจะได้สบายใจแล้วก็ปฏิบัติกันถูก
ส่วนบรรยากาศหาเสียงเนี่ยนะคะวันนี้หลายพรรคการเมืองก็ยังคงพุ่งเป้าเดินสาย
ช่วยผู้สมัครหาเสียงตามตลาดสดนะคะอาทินายมิ่งขวัญแสงสุวรรณจากพรรคเศรษฐกิจใหม่
ก็ไปเริ่มช่วยผู้สมัครหาเสียงเป็นวันแรกที่ปากคลองตลาด
นายจตุรนต์ฉายแสงประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติ
อันนี้ก็ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงที่ตลาดรุ่งเจริญค่ะย่านถนนสาธุประดิษฐ์
ซึ่งนายจตุรนก็มีความเห็นเหมือนแกนนำจากพรรคอื่นๆนะคะ
ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์เอาเปรียบคู่แข่งทางการเมือง
เพราะปกติทุกวันนี้ก็สามารถพูดคนเดียวผ่านทีวีได้ทุกวัน ก็บอกไว้แบบนี้นะคะ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
พร้อมด้วยนายพานทองแท้ชินวัตรวันนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเลยค่ะ
ไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ยังคงชนะการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดเลย
แม้ว่าอดีตสสอย่างนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข
จะย้ายสังกัดไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ตามค่ะ